หนึ่งคนที่ถูกตั้งคำถามคือคุณแซน
คุณแซนเนี่ยสรุปแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าสรุปคือแซนเป็นคนเดียวใช่ไหมคะ
ที่เห็นคุณแตงโมพลาดพลัดตกลงไปในน้ำเจ้าพระยา

ตอนนั้นแซนบอกว่าคุณแตงโมไปฉี่แล้วใส่ชุดบอดี้สูตร
สังคมก็จินตนาการนึกภาพไม่ออก
บอดี้สูตรเป็นยังไงต้องแต่งแบบไหน
ต้องทำยังไงถึงจะฉี่ท้ายเรือได้
ในขณะที่เรือเนี่ยแล่นอยู่นะคะ

คุณแซนบอกว่าแซนนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ
โมรีบวิ่งไปท้ายเรือแล้วก็ยองแล้วก็ชี้เลย
ใช้มือสองข้างจับขาสองข้างของแซน
ทานโทษนะคะคุณแซนด้วยความเคารพคุณเป็นเพื่อนคุณแตงโมใช่ไหมคะ
สามัญสำนึกของคนเป็นเพื่อนเนี่ย

ถ้าคำให้การของคุณเป็นแบบนั้นจริง
คุณจะไม่ยื่นมือให้เพื่อนจับหน่อยเหรอคะ?
ให้เพื่อนจับขาแล้วฉี่แบบนั้นเหรอคะ

มีผู้ชายที่คุณโมไม่ได้สนิทมาด้วย
คุณจะไม่ใช้เสื้อซึ่งเป็นเบรเซอร์

สังคมแล้วก็เหล่าดาราพาเรทออกมาตั้งคำถามกันเยอะมาก
เริ่มต้นที่คุณขวัญอุสามณีก่อน
บอดี้สูตรใส่แล้วก็ฉี่ท้ายเรือ

คุณขวัญโพสต์คลิปนี้ภาพนี้นะคะ
เป็นภาพนิ่งแล้วก็โค้ดคำพูดของคุณแซน
พี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบอดี้สูตรนะคะ

ถ้าเคยก็น่าจะทราบอย่าให้อธิบายเลยค่ะ
ข้อความนี้เป็นข้อความที่แซนตอบกับนักข่าวนะคะ
คุณขวัญโพสต์ภาพนี้พร้อมกับขึ้นแคปชั่น
ตอบคำถามแซนด้วยนั่นแหละไม่เคยค่ะทำไม่ได้ด้วย
ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีนะคะว่าทำยังไงใส่บอดี้สูตรเข้าห้องน้ำ
คือขวัญเนี่ยนะต้องเริ่มถอดนับหนึ่งใหม่ใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะ
มีใครใส่ปัสสาวะได้เลยไหมคะไอ้บอดี้สูตรที่ว่าเนี่ย
คุณขวัญไม่เชื่อนะคะถ้าฟังซุ่มเสียงแบบนี้ไม่เชื่อว่าคุณโมเนี่ย
ใส่ชุดบอดี้สูตรแล้วนั่งฉี่ยองท้ายเรือ
อีกหนึ่งคนค่ะคุณหนิงปานิตาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
ใส่บอดี้สูตรฉี่ วงเล็บสวมส้นสูงด้วยป่ะ
เรือเรือวิ่งมาด้วย มือจับขาด้วยเสื้อผ้ารุงรังอีก
ถ้าเป็นฉากบูในละครคงลุ้นดีเออมันก็จริงนะคะ
หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ค่ะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิง
หลังจากที่คุณหิงปณิตาโพสต์แบบนี้ตั้งคำถามแบบนี้
วีเจจ๋าคอมเมนต์บอกงงในงงมากค่ะแม่
ก็คืองงนั่นแหละว่ามันทำได้เหรอ

ข้อมูลนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ
คุณเมพิชชนาธิ์คอมเมนต์ตอบกับคุณหนิงปณิตาบอกว่า
ใส่บอดี้สูตรฉี่แถมใส่ผ้าอนามัยอีก
แหวกฉี่ยังไงอะมือจะเปื้อนเมนไหมพี่
ท่ายากจัง เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่า อืม

ใช่ไหมคะถ้าฟังจากคุณเมย์แบบนี้นะ
บางคนก็นึกภาพไม่ออกนะโดยเฉพาะคุณผู้ชาย

ดูเลยค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
มีคนถ่ายคลิปให้เราดูแล้วพยายามที่จะสาธิต

แล้วถ้าเราจะฉี่ใช่ไหมอย่างน้อยอะ
มือเราอะมันก็ต้องจับอันนี้เอาไว้
ใช่ไหมแล้วที่เขาบอกว่ามือจับแล้วก็ ขา

ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะจับขาสองข้าง
เพราะถ้าจับขาสองข้างอะยังไงตรงเนี้ยก็เลอะ

ซึ่งผู้หญิงอะไม่ยอมให้มันเลอะอยู่แล้ว
จริงผู้หญิงจะไม่ยอมให้เลอะเด็ดขาด
มันจะเปลือเปื้อนแล้วมันจะมีกลิ่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ยังไม่หมด คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ
มี อีกคลิป หนึ่งคือตอนนี้ พยายาม ที่จะ ช่วยกัน แหละค่ะ อย่าง น้อยอะมือเราอะมัน ก็ต้องจับอันนี้เอา ไว้

พยายามที่จะสันนิษฐานพยายามที่จะหาหลักฐาน

สาธิตวิธีการใส่ชุดบอดี้สูตรแล้วนั่งฉี่ไปด้วยแบบจัดเต็มเลยค่ะ
คราวนี้ลักษณะท่าเรือโครงเคลงด้วย
ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ชุดนี้แล้ว

กูจะกูจะเต้นให้มึงดูเลย
แล้วเรือคงกูจะเต้นตามจังหวะเรือเลย

คือเขาต้องมี skill เอวที่แบบพลิ้วมากเลยนะ

นึกภาพออกเลยอะแล้วมันทานโทษนะคะ

นึกออกไหมคะคือมีทั้งลมด้วย

ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นมองว่าเออ

มันจะเลอะเทอะมากเลยแล้วก็เห็นบอกว่า
ใส่ผ้าอนามัยเป็นประจำเดือนอีก
เฮ้ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ที่ผู้หญิงเนี่ยเป็นเมนแล้วก็ไปฉี่ตรงนั้น
อันนี้ชาวเน็ตบอกนะคะมันจะเป็นไปยากมากเลย

คุณผู้ชมดูข่าวมาก็น่าจะรู้แล้ว

แล้วจะให้เพื่อนล้อมบังเอาไว้

ดิฉันก็เคยฉี่ในชุดบริสูจน์
แต่จะมีเพื่อนค่ะเอาผ้ามากันให้เลย

อันนี้มีผู้ชายที่ไม่สนิทอยู่บนเรือด้วยจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
แซนแซนไม่ช่วยเพื่อนเอาผ้ากันหน่อยเหรอใช่ไหม
จากการเล่นมือถือลุกขึ้นมาเอามือจับหรืออะไรบางก็ยังดี
กระติกซึ่งรู้อยู่แล้วว่าคุณโมไปบ่นว่าปวดฉี่
คุณไม่ไปให้เพื่อนเนี่ยกันให้เพื่อนหน่อยเหรอ
ถูกไหมคะ นะฮะอีกคนนึง